คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุ
รถสิบล้อบรรทุกหมูมาเต็มคันยางระเบิด
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่คนขับแล้วก็ลูกเมียรวมสี่ชีวิต
หนีเอาชีวิตรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

กำลังลุกไหม้รถสิบล้อที่บรรทุกหมูมาเต็มคัน
บนถนนสายเอเซียฝั่งขาขึ้นในพื้นที่หมู่ หก
ตำบลถ้ำพนราอำเภอถ้ำพนราจังหวัดนครศรีธรรมราช
โชคดีที่คนขับรถสิบล้อพร้อมกับภรรยาและลูกรวมสี่ชีวิต

ซึ่งภายในรถมีหมูที่บรรทุกมาสามชั้น
จำนวน หนึ่งร้อยห้า ตัว แต่ละตัวมีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม
หลังควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จพบว่า
รถถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย
และหมูที่อยู่ชั้นล่างสุดถูกไฟคลอกตายนอนทับกัน ยี่สิบสาม ตัว
บางตัวถูกไฟไหม้ดำเป็นตอตะโก
นายพากรเทศเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ขับรถบรรทุกหมูมาจากฟาร์มที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และกำลังไปส่งที่โรงงานในจังหวัดนครปฐม
โดยมีภรรยาและลูกชายวัยหกขวบกับห้าขวบนั่งมาด้วย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อหลังซ้ายระเบิด
ก่อนที่ไฟจะลุกไหม้ออกมาจากล้อรถ
จึงพยายามขับรถชิดขอบทาง
และรีบพาภรรยากับลูกหนีออกมา
คาดว่ามีมูลค่าความเสียหายประมาณ สามแสนบาท
ส่วนหมูที่ตายจะมอบให้กู้ภัยและดับเพลิงที่มาช่วยเหลือ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพวินาทีรถกระบะสีดำพุ่งข้ามเกาะกลางถนนฝั่งตรงข้าม
ชนประสานงากับรถเก๋งที่ขับอยู่เลนขวาสุด
ก่อนที่รถเจ้าของคลิปจะพุ่งชนอย่างจัง
แล้วมีรถกระบะที่ขับตามหลังมาชนท้ายอีกหนึ่งคัน

ถนนบรมราชชนนีตะมนต์ศาลายา

ส่วนรถเก๋งเชฟโรเล็ตสีดำที่ถูกชนพบว่า

ได้รับความเสียหายอีกสองคัน

กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

ก่อนเกิดเหตุนายนัทวุฒิสำแดงผลอายุ ยี่สิบเก้า ปี

กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดราชบุรี

พยายามเร่งเครื่องแซงรถคันหน้า

เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนประสานงากับรถเก๋งฝั่งตรงข้ามอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์

อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านขายหีบศพแห่งหนึ่ง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายคำยอดปืนใหญ่
อายุหกสิบห้าปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
และถูกไม้ที่อยู่ท้ายกระบะเสียบเข้าที่บริเวณกราม
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

เชิญคนขับรถกระบะไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก